เป็นเรื่องราวความน่ารักบ้างดีกว่า

ล่าสุดนะก็ลงรูปคู่ค่ะกับคุณบอลกิจสนะนะ

คือต้องบอกว่าเขาไม่ได้ถ่ายรูปร่วมเฟรม
ลงในอินสตาแกรมของคุณอุ้มเนี่ยนานมากแล้ว

โอ๊ยแฟนเข้ามาชื่นชม

เนื่องจากพักหลังนี้อย่างที่คุณบอกไปไม่ค่อยได้เห็น

บ้างก็แอบลุ้นนะว่าเอ๊ะหรือจะเป็นการประกาศ

ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ออกมาเคลียร์ชัดเลยนะ
ว่ายังไม่ได้เตรียมสละโสดแต่อย่างใดนะจ๊ะ

ส่วนเรื่องคดีความก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายนะคะ
ซึ่งแฟนนุ่มค่ะก็เตรียมขึ้นศาลช่วงเดือนกันยายนนี้
ตามหมายเรียกค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอกันหน่อยนะคะ
ไม่ได้ลงรูปกับพี่บอลนานแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าคือมันก็ไม่ได้เป็นรูปที่แบบ
ออกมาทำอะไรน่าเกลียดหรือว่าสนุกสนานกันเกินเหตุ
คือมันก็เป็นรูปครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยแบบเออนานทีเราก็ถ่ายรูปร่วมกันที
เดือนกันยายนนี้ก็จะไต่จะขึ้นศาลนะคะ

เราไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการแบบไปนอกรู่นอกทางหรือว่าอะไร
คือก็ยังอยู่ในประเทศแล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนศาล
เวลาสารเรียกไปรายงานตัวพี่บอลก็ไปทุกครั้งที่มีการรายงานตัว
แล้วก็จะเริ่มขึ้นให้ปากคำสื่อพยานจริง

คือทุกอย่างมันก็อุ้มเชื่อว่าขั้นตอนของศาลก็เป็นสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก
ทุกอย่างกฎหมายจะเป็นตัวกำหนดเองว่าอะไรเป็นอะไรอะค่ะ
คือคู่นี้คุณความรักถูกจับตามองทีเดียวนะคะ

แต่ล่าสุดนี่ไงออกมายืนยันแล้วคุณ
อะไรก็ได้นะคะเวลาเนี่ยพิสูจน์ได้ตลอดเลยนะคะ

เวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะพิสูจน์ได้ทุกอย่างเลยนะคะ
กระทั่งเรื่องราวของความรัก
แต่คุณบอลกฤษณะเนี่ยก็ไม่เคยห่างหายนะจ๊ะ
ต่างหากแหละแต่เราไม่รู้กันเองมากกว่า ไปเป็นครอบครัวด้วยนะ

ถือว่าเป็นภาพที่อบอุ่นไม่ได้เป็นภาพที่น่าเกลียด